กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูเหตุยิงกันตายกันหน่อยนะฮะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางนะคะข้อมูลเบื้องต้นเนี่ย
เป็นกรณีผู้ชายคนหนึ่งค่ะพยายามที่จะมาง้อขอคืนดีแฟนสาวนะคะ

ก็เลยพยายามที่จะเข้าไปในผับไปง้อขอคืนดี
เสียงมันดังพูดไม่รู้เรื่องกระชากแฟนออกมานะคะ
พยายามที่จะมาคุยกันข้างหน้าแต่ปรากฏว่าคุณผู้ชม
นี่คลิปกล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนนะคะ
กาดของผับหนึ่งคนบวกกับพลเมืองดีสามคนค่ะ
พยายามที่จะเข้าไปช่วยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
ผู้ชายคนก่อเหตุใช้ปืนที่เตรียมมาเจาะยิงไปที่กาด
กาดเนี่ยคุณผู้ชมเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
แล้วก็เจาะยิงไปที่สามพลเมืองดีสามพลเมืองดีได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วใช้ปืนกระบอกเดียวกันหันปากปืนค่ะ
หันปากกระบอกจ่อไปที่แฟนสาวนะคะแฟนสาวร่วงเลยนะคะ
แล้วใช้ปืนกระบอกเดียวกัน ฆ่าตัวตายยิงตัวตายหนีความผิดนะฮะ
สรุปงานนี้นะคะมีผู้เสียชีวิตด้วยกันสามศพ
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคนด้วยกันนะคะ
คนก่อเหตุก็คือนายดำรงชัยมโนธรรมอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
ใช้อาวุธปืนยิงใส่กาดก็คือนายวีรพงศ์หมอป่าอายุ
ปีนะคะแล้วก็พลเมืองดีอีกสามคน
ที่พยายามเข้ามาช่วยเหลือนางสาวบุญญาพรกันทล่า
อายุยี่สิบปีนะคะเหตุการณ์นี้ทำให้กาดเนี่ย
ล้มลงเสียชีวิตทันทีค่ะ ส่วนอีกสามคนเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเที่ยงคืนที่ผ่านมา
บริเวณถนนหน้าร้านสะดวกซื้อปากทางเข้าหมู่บ้าน
เวียงบัวถนนลำปางแม่ทะตำบลชมพูอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
หลังเกิดเหตุตำรวจภูทรเขลางนครแพทย์เวร
แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พบศพนายวีรพงศ์เสียชีวิตอยู่กลางถนนสภาพศพคือถูกยิงที่บริเวณลำคอ

ส่วนนางสาวบุญญาพรเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายคนก่อเหตุ
พยายามที่จะมาง้อขอคืนดีเนี่ยถูกยิงเข้าที่บริเวณหน้าอก
ใกล้กันไปพบศพนายดำรงชัยมีบาดแผล
ถูกยิงเข้าที่ขมับด้านขวาห่างจากศพไปสักประมาณหนึ่งเมตร
ไปพบอาวุธปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรตกอยู่หนึ่งกระบอก
แล้วก็พบปลอกกระสุนเนี่ยกระจัดกระจายเกลื่อนถนนสักประมาณ สิบเอ็ด ปลอกด้วยกันค่ะ
ไปพบหัวกระสุนหนึ่งนัดตำรวจเขาก็เลยเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐานเนี่ยนะคะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายดำรงชัย
อดีตเคยเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยก็คือรอปภ.
คบหากับแฟนสาวนางสาวบุญญาพร
และปรากฏว่าก็เกิดอาการหึงหวงค่ะ
เนื่องจากว่าระยะหลังฝ่ายหญิงเริ่มตีตัวออกห่าง
แล้วคุยโทรศัพท์กับชายอื่นบ่อย
ก่อนเกิดเหตุทราบว่าฝ่ายหญิงมาเที่ยวสถานบันเทิง

ขับรถกระบะมาจอดรออยู่บริเวณแถวหน้าร้านสะดวกซื้อ
เมื่อถึงเวลาสถานบันเทิงปิดปุ๊บ
นายดำรงชัยค่ะเข้าไปเลยนะคะเข้าไปในร้าน
ใช้อาวุธปืนไปข่มขู่แล้วก็ดึงตัวนางสาวบุญญาพร
ออกมาพูดคุยที่ลานจอดรถ
จากนั้นนายวีรพงศ์ซึ่งเป็นกาด
ดูแลความปลอดภัยของผับเนี่ยก็วิ่งตามออกมา
พยายามที่จะเข้ามาช่วยเหลือตามคลิปนี้เลยนะคุณผู้ชม
มาช่วยเหลือร่วมกับพลเมืองดีอีกสามคน
แต่ที่สุดแล้วถูกนายดำรงชัยยิงเสียชีวิต
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสามคนนะคะ
จากนั้นใช้ปืนยิงแฟนสาว
ก่อนที่จะยิงขมับตัวเองเสียชีวิตใกล้กันค่ะ
ตำรวจสพเขลางนครบอกว่า
จะเรียกพยานในจุดเกิดเหตุแล้วก็
พนักงานที่อยู่ที่สถานที่บันเทิงแห่งนั้น
มาสอบปากคำเพิ่มเติม
สุดท้ายเรื่องที่มันเกิดขึ้นมีแต่เสียกับเสียนะคะ
เสียชีวิตไปสามศพแล้วก็บาดเจ็บอีกสามคนด้วย ค่ะ